ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัด

ความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ต่างไม่มีใครที่มีร่างกายที่สมบูรณ์

ทำให้ชีวิตแทบล้มทั้งยืน
ทุกคนในครอบครัวจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ทุกวันนี้ถึงร่างกายฉันมันจะไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง
แต่ฉันก็ต้องทนทำงานหนัก
เพราะฉันมีภาระต้องหาเงินมาเลี้ยงดู
ลูกที่พิการ เป็นปัญญาอ่อน
แล้วพี่สาวฉันก็พิการขาด้วน
และยังต้องเลี้ยงหลานที่ยังเล็กอยู่อีกด้วย

ครอบครัวฉันอยู่ทั้งหมดห้าคนค่ะ
ก็มีลูกสาวหนึ่งคนอายุสามสิบปี
แล้วก็พี่สาวอีกหนึ่งคนป้าจันอายุหกสิบเอ็ดปี
ทุกวันนี้สิ่งที่ฉันเป็นห่วงมากที่สุดก็คือน้องกิ๊บค่ะ
ตอนนี้เขาอายุสามสิบปีแล้ว
เกิดมาก็พิการตั้งแต่กำเนิดค่ะเป็นปัญญาอ่อน

เขาสามารถทำได้ซักผ้าหุงข้าวเอาผักไปขายก็ทำได้ค่ะ
มีพริกน้ำเต้า มีแตง ตาดี ไปขายผักได้ใบสิบต่อใบ
ที่เป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งก็คือลูกชายคนเล็กคือน้องก๊อตค่ะ
แต่ก่อนร่างกายเขาก็สมบูรณ์สมบูรณ์ทุกอย่าง
ป้าก็หาเงินส่งเสียให้เขาได้เรียนจนจบม.
แต่ว่ามาเกิดอุบัติเหตุรถชน

ผมเลย ปะทะกับเขาจังๆเลย คือ เมื่อ
จะจบมสามแล้วก็จะผมจะสอบตำรวจ
ตามตามความฝันของผมแต่ว่าความฝันไปไม่ถึงครับ
ตอนนั้นน้องก๊อตก็มีอาการขาหัก
แล้วก็กระดูกต้นคอ
ข้อที่สองร้าว หลังจากออกโรงพยาบาล
แม่ก็พาลูกมาอยู่ที่บ้านก็ต้องช่วยเหลือเขาทุกอย่าง
หลังจากน้องก๊อต ประสบอุบัติเหตุมาประมาณห้าปี
ตอนนี้ร่างกายเขาก็ยังไม่ปกติเต็มร้อยค่ะ
ทุกวันนี้รายได้จากฉันก็มีแค่เล็กน้อย
จะมี ส่วนมากก็มาจากน้องก๊อตแม่ก็สงสารเขาเพราะว่าร่างกาย
ร่างกายเขาไม่ปกติ รับจ้างเก็บผลไม้วันละสามร้อย
ถ้าขึ้นถ้าวันไหนได้ไม่เยอะก็สองร้อย
ก๊อตก็อยู่ข้างบนแม่ก็คอยช่วยอยู่ข้างล่าง
แต่จริงแล้วที่ตามน้องก๊อตไปก็คือแม่เป็นห่วงเขา
เป็นห่วงเขากลัวจะตกคือเขาไม่อยากจะให้แม่เป็นห่วงเขาเยอะค่ะ
เขาก็ไม่บ่นเขาทำได้
ช่วงกลางคืนหรือว่าช่วงอากาศหนาวเนี่ยคอจะแข็ง
และผมเนี่ยจะไม่สามารถควบคุมคอได้จะหันซ้ายหันขวาก็ไม่ได้
มันจะแข็งแต่ถึงจะจะใช้ชีวิตระบาดยังไง
ผมก็ต้องหางานหาเงินมาช่วยแม่ครับ
งานแรกของผมก็คืองานตัดปามครับ
ถึงผมจะรู้สึกปวด มากแค่ไหนก็ผมก็ต้องทำครับ
ก็อยากจะช่วยแม่
ก็มีพี่สาวอยู่อีกหนึ่งคนค่ะก็คือป้าจัน
จันทร์พิการขาขาดก็ถูกรถชนเหมือนกัน
พอกลายเป็นคนพิการก็อยากจะไปหางานทำ
เขาให้ไปทำอะไรที่ว่าทำได้ก็ทำหมด
เขาก็จ้างเนี่ยเนี่ยเย็บจากเนี่ยเย็บจากตับละบาท
ตอนนี้ฉันก็มีภาระเลี้ยงหลานอีกพ่อก็ติดคุก
ส่วนแม่มันก็เป็นมะเร็งเสียชีวิตไปตั้งหลายปีแล้ว
ส่วนน้องดิวก็น่าสงสารเขาเป็นมะเร็งเม็ดเลือด
ฉันกับไอ้จินก็ช่วยกันดูแล
ทุกวันนี้ย่าจันก็อาการไม่ค่อยดีสงสัยแกแก่เยอะแล้ว

อาการเป็นลมหน้ามืด ผมต้องมาตามยายจินให้พาย่าไปหาหมอครับ
ทุกวันนี้ผมก็ พยายามช่วยย่ากับยายทำงานครับ
กับการค่ารถประจำทางไปโรงเรียน

บางครั้งก็มีค่าขนมโรงเรียนเพิ่มไปอีก
นอกจากรับภาระต้องเลี้ยงลูกแล้วก็ต้องยังมาละ มารับภาระเลี้ยงดูหลานอีก

ทุกวันนี้ร่างกายฉันก็ไม่สมบูรณ์เหมือนแต่ก่อน
เป็นโรคความดันเป็นไขมันเป็นกระดูกทับเส้น
ขานี่จะชาข้างซ้ายนี่จะชาไปข้างนึง
เดินก็เจ็บนั่งก็เจ็บ
ก็เป็นห่วงว่าต่อไปมันจะแย่ร่างกายเราจะแย่มากไปกว่านี้
จนทำงานไม่ไหวต้องตกภาระตกอยู่ที่ลูก
แล้วส่วนตัวฉันก็มีหนี้อยู่กองทุนหมู่บ้านสองหมื่นบาทค่ะ กู้มาประมาณ
เก้าปีแล้วก็ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีงานทำก็กู้มาให้ลูกเรียนบ้าง
ใช้จ่ายในครอบครัวบ้าง ตอนนี้ยังไม่มีจ่ายให้เขาเลยค่ะ
ทุกวันนี้ถ้ามีเงินสักก้อนนึงฉันก็อยากจะเปิดขายอาหารตามสั่งหน้าบ้าน
เพราะว่าบ้านก็อยู่ติดถนนใหญ่เผื่อว่ามันจะมีรายได้มาช่วยอีกด้านหนึ่ง
จะช่วยแบ่งเบาภาระลูกบ้าง ถ้าเกิดว่าเปิดขายอาหารตามสั่งก็คิดว่าน่าจะมีลูกค้า
เพราะว่าฝีมือฉันสุด
ขอต้อนรับครอบครัวแม่จินนะครับจากจังหวัดชุมพรครับ

จริงแล้วแม่จินเนี่ยเคยเป็นแม่ครัวอยู่ที่เกาะพงัน
ค่ะทำมาตั้งแต่เอ่อเงินเดือนสี่พันห้าหลัง
หลังก็หมื่นนึงเสร็จค่ะ
พูดได้ไหมแม่ว่าเงินจากที่แม่นี่แหละ
ก็คือส่งลูกส่งเต้าเรียนได้สบายเลย
ส่งให้ลูกน้องกิ๊บกับน้องก๊อตใช้จ่าย

แต่มันมีวิกฤตที่ว่าลูกชายก็คือน้องก๊อตเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมแม่

จอดอยู่หนึ่งคันพอผมไปถึงรถเขาก็เลยออกมาเลยครับ อื

แล้วภาพอย่างที่เห็นนั่นน่ะสภาพก็คือประมาณนั้นเลยไหมลูก

ขาจากที่ว่าตรงๆแบบนี้แต่มันมาอยู่แบบ

แม่กำลังทำกับข้าวอยู่ค่ะอยู่เกาะพงัน
ก็มีหลานโทรไปหลานก็บอกว่า

พอได้รู้ว่าห้าสิบห้าสิบแม่ก็คิดอะไรไม่ออกแล้ว
คือตอนนั้นแม่ช็อกเลยเหรอครับช็อกค่ะช็อก
พอถึงโรงพยาบาลภาพแรกที่แม่เห็นคือ
แรกที่แม่เห็นก็คือลูกพันผ้าก๊อต
หน้าตานี่ปิดหมดเหลือแต่ลูกตาจ้ะ
ขาก็มีเหล็กคอก็ดาม
ตอนนั้นก็ทิ้งกระเป๋าเลยเข้าไปกอดลูก
ถ้าเป็นไปได้แม่อยากจะเจ็บแทนลูกมากกว่า
พอเราเห็นร่างกายเราขาก็ดามแล้วอะ

ถ้าแม่หรือใครไม่มาดูผมเนี่ยผมจะจะทิ้งตัวลงจากเตียงครับ
เคยคิดสั้นด้วยครับมันรับไม่ได้กับสิ่งที่เป็นนะครับ
จากเด็กปกติเป็นต้องนอนอยู่กับที่แบบนี้รับไม่ได้

ก็เข้าไปกอดลูกบอกว่าสู้นะไม่มาแล้ว
จะดูแลลูกเอง

กลับมาอยู่บ้านเห็นบอกว่าหนูหัดเดินกับว็อกเกอร์
ไม่เคยใช้แล้วก็มันใช้ไม่เป็นด้วยครับ
พอยืนล้มล้มล้มเลยไม่อยากเดินก็เฟี่ยงไปไกลเลย
มันหุดหงิดหรือมันอะไรที่หนูต้องเฟี่ยงไอ้วอคเกอร์นี้ทิ้งอะ

แม่อยู่ด้วยป่ะ อยู่ค่ะแม่ก็บอกว่า
ถ้าทำแบบนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะเดินได้

หลังผมก็ไม่ได้ทำแบบนั้นเลยครับ
เพราะว่าอยากเดินได้ครับก็ค่อย
ค่อยพยุงพยุงเดินวันละนิดวันละนิดครับ

จนเขาไปช่วยหางานทำนะครับคุณผู้ชมก็
ก็นานอยู่นะกว่าที่จะออกไปหางานทำ
หลายปีครับ หลายปีงานแรกที่หนูไปทำคืองานอะไร

ผมก็คอยเก็บทางเข้ากอง
แล้วก็บางครั้งก็เอาเหล็กเหล็กเสียบเนี่ยไปขนขึ้นรถ

ก็วันสามร้อยบ้างสองร้อยบ้างครับ
แล้วนอกจากทำต้นปามแล้วหนูทำอะไรอีกลูก
ช่วงนี้ก็เป็นหน้าผลไม้ครับก็เก็บผลไม้อยู่

สำหรับผมจะยื่นมือไปจับได้ครับ

ก็แล้วแต่ของเหมือนกันครับของเยอะก็ได้เยอะ

จริงแล้วอยากไปช่วยหรือว่าจะไปเฝ้าลูก

กลัวเขาจะตกลงมาไม่มีใครเห็น
เห็นบอกว่าบางทีทำแล้วลูกมันมันปวดเหรอที่เหล็กที่อะไรอย่างนี้
ครับตอนตอนทำให้ปวดแล้วครับพ่อ

อะไรที่ทำให้ก๊อตเนี่ยยอมเหนื่อยยอมเจ็บยอมปวดขนาดนี้ลูก
ก็เพราะตอนที่ผมปกติผมเคยสัญญาแกไว้ครับ
ว่าโตขึ้นเนี่ยผมจะเป็นกำลังหลักของครอบครัว

ถึงแม้จะเจ็บจะเจ็บก็ผมก็จะทำครับ
วันนี้ มีความในใจอะไรที่ก๊อตอยากจะบอก
กับผู้หญิงที่แสนดีที่สุดในโลกคนนี้ไหมลูก

นะ สู้ๆนะสู้ๆแม่เป็นกำลังใจให้
แต่อาการเดินของหนูตอนนี้ลูกคือการเดินการอะไรมันคล่องขึ้น

แข็งแรงแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วแม่ก็กลับไปทำงานต่อทำได้ ไม่ถึงปีค่ะก็เกิดโควิด ครับ
ก็เขาสั่งปิดเกาะ ปิดร้าน ก็ต้องกลับมาอยู่บ้านค่ะ
แม่ก็ต้องตกงานนะสิครับ ตกงานแล้วแม่ทำอะไรอะ ตกงานค่ะ
ปลูกผักขายเจ้าดิวก็ช่วยไปรดน้ำ
เสาร์อาทิตย์ก็ไปเดินขายกับน้องกิ๊บใช้ไม้ใส่ผักแล้วก็หาบกันไปเดิน ก็ขายแถวบ้านจ้ะ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเห็นบอกว่าแม่เองเนี่ยก็ปีนขึ้นต้นหมากลากไม้ได้ก็ปีนเก็บได้
เก็บได้ค่ะแต่มันมีอยู่ครั้งนึงแม่ตกต้นละมุด เพราะว่าไปเหยียบกิ่งที่มัน ผุบาง
ทีแรกมันก็ไม่มีอาการหรอกแต่ พอตอนหลังๆมามันเริ่มจะเจ็บปวดเอวอะค่ะปวดด้านหลัง อืม
ขานี่มันจะชาไปข้างนึงทีนี้ไปหาหมอหมอก็ตรวจพบว่ามันเป็นกระดูกทับเส้น
ก็ต้องไปทำกายภาพอาทิตย์ละครั้งค่ะ
ตอนนี้มันก็ดีขึ้นแต่ก็ไม่เท่าที่ควรค่ะ

แล้วนอกจากแข้งขาแล้วมีโรคประจำตัวอีกไหมครับแม่ครับ
มันปวดต้นคอ มึนหัวก็เลยไปโรงพยาบาล
เช็คครั้งแรกได้แต่ความดันมา

ก็ต้องดูแลตัวเองไปก่อนเนอะในช่วงนี้นะ
มาถึงนี่บ้างนี่กิฟต์

แล้วขายได้กี่บาทลูก
และแม่ให้ค่าจ้างไหมลูกเวลาไปขายของ

เขาจะพูดประจำว่าปวดเข่าให้กินนม

คือเขาเขาได้ยินเขาก็จำอะค่ะ

เขาจะรับจ้างถอนงอก
และมีอยู่คนนึงลูกค้าประจำเขา
ก็บอกว่าเนี่ยผมดำก็จะไม่มีแล้ว

กิ๊บมันเอาหมดทั้งงอกทั้งดำ ทั้งงอกทั้งดำเอาหมด คือคือไม่เลือกแล้
ตอนแรกเลือกแต่ผมหงอกผมดำไม่เอานะคะไม่เอานะลูกนะเอาแต่
ผมงอกนะ ชื่นใจนะเอาจริงนะกิฟต์รักแม่แค่ไหนคะ

อดเลยลูกมามากอดแม่ก่อนเร็วมา
เห็น จ้าแม่ก็รักกิ๊บลูก
จันเองก็จริงก็ไม่สมบูรณ์อีก
ป้าทำไมขาไปเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไง?

แล้วก็ขาเข้าไปอยู่ในไอ้ซี่รถอะซี่รถเครื่องอะ

มันก็หมุนไปกระดูกมันละเอียดหมดเลย

แต่บอกว่าพอมีอะไรให้ช่วยก็ช่วย
ล้างละมุดเอยล้างผักเอยเอาผักใส่ถุง

จ๋าเห็นป้ารับจ้างอะไรนะ

ก็ไปแล้วก็นั่งวันอะ
แต่เห็นบอกว่าป้าจันก็จะมาแล้วก็จะมาให้กำลังใจบ้านนี้อยู่ตลอด

น้องดิวกี่ขวบแล้วลูก มาอยู่กับ เก้าแล้วครับ
มากเลยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดจ้ะแล้วตอนนี้หนูเป็นยังไงบ้างอาการหนูอะลูก จริงนะ หายดีแล้วครับ

ก็สรุปว่าอาการของน้องดิวตอนนี้

เพราะมันมีโอกาสที่จะกลับมาได้อีก
ดิวล้างละมงละมุดเนี่ยไปช่วยเขาไหม

เก็บได้ตรงที่เตี้ยค่ะต้นเตี้ยค่ะ
ช่วยนะลูกนะอะไรทำได้ทำนะลูก

จะไปต่อชีวิตอะไรก่อนครับ

ไปเปิดขายอาหารตามสั่งหน้าบ้านค่ะ
เพราะว่าจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระลูกบ้าง
เหลือก็จะได้เก็บไว้ใช้จ่าย

ขายได้ค่ะเพราะเชื่อในฝีมือค่ะ

ผมชอบคำนี้มั่นใจอะ

ที่มาถ่ายทอดนะครับแม่ครับขอบคุณครับ

นั่นก็คือหัวใจนักสู้

ครอบครัวของแม่จินจากจังหวัดชุมพรนะครับ

ตามสั่งเล็กเล็กให้ครอบครัวนั้น

ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่จินจากชุมพรนะครับจะมากู้
วิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท เตรียมตัวมาดีไหมครับ ป้าจันไหวไหม ไหวนะต้องสู้นะเพื่อครอบครัวของเรานะครับ พอได้อยู่ค่ะ ไหวจ้า

คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องเนี่ยในห้าเรื่องนี้นะครับ
ถ้าวางเรื่องให้ถูกคนผมคิดว่า
ล้านบาทไม่น่าจะไกลเกินเอื้อม
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่จินมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องเนี่ยแม่จินมั่นใจเรื่องไหนแม่ตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่แม่คิดว่าเฮ้ยคนนี้น่าจะตอบเรื่องนี้

พร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ พร้อมค่ะ
เรื่องที่หนึ่งอาหารตามสั่ง
เรื่องที่สองจังหวัดชุมพร
เรื่องที่สามไทยรัฐทีวี
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าโดราเอมอน

จินเลือกเรื่องอาหารตามสั่งครับ
เอาละเข้าในโหมดของแม่ครัวกันบ้าง

เขาบอกว่ารสมือของแม่อร่อยเหลือเกิน

แม่จะไม่ปฏิเสธสักนิดเลยเหรอคะ

เพราะว่าลูกค้าก็ชมเท่าแก่ก็ชม
ส่วนใหญ่อาหารที่เราทำนั่นเป็นอาหารประเภทไหนครับแม่
ถ้าจะขายดีที่สุดก็คือข้าวผัดค่ะ
นอกจากลูกค้าเห็นบอกว่า
เมนูข้าวผัดก็ยังเป็นเมนูโปรดของน้องกิ๊บด้วย

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มีต้นหอมมีแตงกวามีมะนาวให้พริกน้ำปลานะครับมีถ้วย
นี่คือตัวอย่างที่แม่ต้องทำออกมาเสร็จแล้วต้องเป็นแบบนี้

มี ต้นหอมมีแตงกวามะนาวพริกน้ำปลานะครับ

พร้อมเสิร์ฟหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะจ๊ะนะครับ

เชิญน้องก๊อตและน้องดิวมาเป็นผู้ช่วยครับ
โจทย์และกติกาสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ข้าวผัดใส่จานพร้อมจัดเครื่องเคียงจำนวนสิบห้าจานภายในเวลาสามนาที

แม่ทำงานอยู่เกาะพังงานเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
กับข้าวที่แม่ทำที่ขายดีที่สุดก็คือข้าวผัดซีฟู้ดค่ะ
ผัดวันละสามสี่สิบจาน
กลับมาบ้านก็มาผัดให้ลูกกิ๊บกินลูกกิ๊บชอบกินค่ะ
แม่คิดว่าแม่ทำได้สู้จ้า

ตักเขาก่อน
ไปเลยลูกไปหนึ่งจานสองจานไปเลยเร็ว
เร็วลูก
ตักน้ำจิ้มลูกต้องเร็วกว่านี้ลูกนิว
ช่วยเร็วกว่านี้ลูก

เร็ว
มากเลยนะครับ
เร็วมากเลย
เออไปลูก จานที่เก้านะครับคุณผู้ชมครับ
กี่จานนับด้วยดิว

เท่าไหร่แล้วลูก

จานสุดท้ายลูก
ไปไปตีละครั้งเร็ว
ผัดสิบห้าจานครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ด้วยสามชีวิตที่ช่วยกันอยู่ตรงนี้นะครับ

นั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เรื่องจังหวัดชุมพร

ขอเชิญน้องก๊อตมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถือว่าเป็นอำเภอที่มีพื้นที่ไม่ใหญ่นักนะฮะ
โดยมีพื้นที่เนี่ยเล็ก
เป็นลำดับที่สองของจังหวัดเลยทีเดียว
แสดงว่าที่หนูอยู่ทุ่งตะโกก็คือไม่ได้ใหญ่มากมาย

คำถามเกี่ยวกับจังหวัดชุมพรนี่แหละ
เพราะฉะนั้นใช้วิชาความรู้ที่รอบตัวด้วยและที่เราเรียนมาด้วย

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอทุ่งตะโกมีพื้นที่เท่าใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง สองร้อย
สี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร
ตัวเลือกที่สอง สองร้อย
เจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร

ร้อยห้า ตารางกิโลเมตร
และตัวเลือกที่สี่ สามร้อย

ตัวเลือกที่สาม สามร้อย

เอาละครับยังไม่หมดหน้าที่

ต่อไปครับ ชอบไหมการ์ตูน

ดิวจะดึงของ
กระเป๋าออกมาบ่อยไหมบ่อยครับ
มันฉลาดแล้วก็มีของหลายอย่างครับ
ใจแอ้นล่ะชอบไหม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ
ทำไมอะ ชอบชอบรบกวนแต่เพื่อนครับ

ผมดูโดราเอมอนมาสามปีแล้วครับ ผมชอบโดราเอมอนมากครับ ใจแอนผมไม่ค่อยชอบครับ เขานิสัยไม่ดีครับ ผมเจอโจทย์ข้อนี้ห้าสิบห้าสิบครับ ผมจะทำให้ได้ครับ สู้ๆครับ
ขอตอบข้อที่หนึ่งครับ โนฮาร่า ชินโนสุ สุเกะครับ
น้องดิวเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งโนฮาร่าชินโนซูเกะครับ
ดิวยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ย่าจันตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องคือเรื่องไทยรัฐทีวีเรื่องบ้านของเรา

โชคดีครับขอเชิญย่าจันทร์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
จันจริงแล้วป้าจันก็คือจะก็อยู่ในบริเวณบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ

เห็นบ้านหลังนี้มากี่ปีครับป้า

อันนี้มันอยู่มันคือส่วนไหนของบ้านครับสังเกตให้ดีดีนะครับจริงแล้วบ้านหลังเนี้ยมีเสาอยู่ต้นหนึ่ง
แล้วก็มีเสาเนี่ยจะมีตัวหนังสือเขียนไว้นะ

มันจะมีคำที่เขียนเอาไว้อยู่ตรงเสานี้คำหนึ่งคำถามอยู่ตรงนี้ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เสาต้นนี้มีข้อความเขียนไว้ว่าอย่างไร
ตัวเลือกที่หนึ่งกบหกสิบหกล้อ
ตัวเลือกที่สองกบเจ็ดสิบเจ็ดล้อ

ตัวเลือกที่สี่กบเก้าสิบเก้าล้อ
เสาต้นนี้อยู่ข้างบ้านก็เดินผ่านบ่อยแต่ไม่ค่อยได้สังเกตจ้ะ
ข้อนี้ก็ไม่ยากแต่ว่าป้าไม่ค่อยได้สังเกตเลย
เสียดายแต่ก็ต้องสู้อะจ้ะ
ตัวเลือกที่สองกบเจ็ดสิบเจ็ดล้อ

ว่ารู้ถึงความยากลำบากของครอบครัวอยู่ในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นเรามาเอาใจช่วยนะครับว่าครอบครัวของแม่จินจากชุมพรนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตได้สำเร็จหรือไม่สักครู่เดียว

จะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่จินนะครับ

จะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

พันบาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท ตอบถูกสามข้อ
รับหนึ่งแสนบาท โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด
ของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นั้นจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ ห้าพันบาทสองตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นะครับจะได้มากหรือได้น้อยได้แน่นะฮะ
พร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังครับทุกคน

พร้อมนะถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง บ้านของเราครับ
พอกลายเป็นคนพิการก็อยากจะไปหางานทำอะเขาให้ไปทำอะไรที่ว่าทำได้ก็ทำหมด
เขาก็จ้างเนี่ยเนี่ยเย็บจากเนี่ย เย็บจากตับละบาท
ตอนนี้ฉันก็มีภาระเลี้ยงหลานอีก ส่วนน้องดิวก็น่าสงสาร
เขาเป็นมะเร็งเม็ดเลือดฉันกับไอ้จินก็ช่วยกันดูแล
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ เสาต้นนี้มีข้อความเขียนไว้ว่าอย่างไร
ตัวเลือกที่สองกบเจ็ดสิบเจ็ดล้อ ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกครับ เสาต้นนี้นะครับมีข้อความเขียนไว้ว่ากบเจ็ดสิบเจ็ดล้อ
ครอบครัวของแม่จินนะครับจากชุมพร ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อครับ
รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ให้โชคดีทุกข้อนะแม่นะ อะเรื่องต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมจากเรื่อง โดราเอมอนครับ
ทุกวันนี้ย่าจันก็อาการไม่ค่อยดีสงสัยแกแก่เยอะแล้ว
ผมก็ พยายามช่วยย่ากับยายทำงานครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือใจแอ้นมีชื่อนามสกุลจริงว่า
อะไร ขอตอบข้อที่หนึ่งครับ โนฮาร่าชินโนสุสุกิครับ

นะฮะเพราะว่าใจแอ้นมีชื่อและนามสกุลจริงว่า
โกดะทาเคชิ ตอนนี้อาจจะพลาดหนึ่งล้านแล้วนะครับ
แต่ยังเหลือหนึ่งหมื่นและหนึ่งแสนขอให้โชคดีจริงนะครับในวันนี้
ลุ้นกันต่อเลยนะครับจากเรื่อง อาหารตามสั่งครับ
ทุกวันนี้สิ่งที่ฉันเป็นห่วงมากที่สุดก็คือน้องกิฟต์ค่ะ
เกิดมาก็พิการตั้งแต่กำเนิดค่ะเป็นปัญญาอ่อน
ลูกชายคนเล็กคือน้องก๊อตค่ะแต่ก่อนร่างกายเขาก็สมบูรณ์
แต่ว่ามาเกิดอุบัติเหตุรถชน
หลังจากน้องก๊อตประสบอุบัติเหตุมาประมาณห้าปี
ตอนนี้ร่างกายเขาก็ยังไม่ปกติเต็มร้อยค่ะ ทุกวันนี้ร่างกายฉันก็ไม่สมบูรณ์เหมือนแต่ก่อน
ก็เป็นห่วงว่า ร่างกายเราจะแย่มากไปกว่านี้จนทำงานไม่ไหวต้องตกภาระตกอยู่ที่ลูก
สำหรับเรื่องนี้ก็คือตักข้าวผัดใส่จาน
พร้อมจัดเครื่องเคียงจำนวนสิบห้าจานภายในเวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้ทำได้มาลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ ได้หรือไม่ได้ ได้ครับ
แม่เป็นยังไง โล่งใจค่ะ เวลาเราให้มาสามนาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีห้าสิบหกวินาที
ครอบครัวแม่จินจากชุมพรนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เอาละอย่างที่บอกกันไว้นะครับคุณผู้ชมครับพลาดลุ้นเงินล้านแต่ได้ลุ้นเงินแสนจากเรื่องที่เหลือครับคุณผู้ชมเรื่อง จังหวัดชุมพรครับ
ช่วงกลางคืนหรือว่าช่วงอากาศหนาวเนี่ยคอจะแข็งและผมเนี่ยจะไม่สามารถควบคุมคอได้จะหันซ้ายหันขวาก็ไม่ได้มันจะแข็ง
แต่ถึงจะจะใช้ชีวิตลำบากยังไงผมก็ต้องหางานหาเงินมาช่วยแม่ครับถึงผมจะรู้สึกปวด มากแค่ไหนก็ผมก็ต้องทำครับ เพราะว่า อยากจะช่วยแม่
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ อำเภอทุ่งตะโกมีพื้นที่เท่าใด
ขอตอบข้อสามครับ สามร้อยห้าตารางกิโลเมตร

ถูก

มีพื้นที่สามร้อยสามสิบห้าตารางกิโลเมตรครับ

ทำไมคาดไม่ถึงนะฮะ อะไรอะ
เอาละฮะตอนนี้นะครับครอบครัวของแม่จินนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก
แต่เรามีสิทธิ์เลือกได้สองดอกด้วยกันในวันนี้

แล้วก็ให้มองไปที่ตู้ว่า

มันน่าจะสัมพันธ์กับแม่กุญแจในตู้นี้แน่

แต่ตอนนี้ต้องเลือกก่อนครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหน
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

คุณลง นั่นแหละ ไม่ออก
นั่ง
นั่งลุ้นเหมือนกั้นหายใจไว้ด้วยหายใจได้แล้วมันเป็นไง
มันลุ้นเนอะลุ้นจ้ะไปประจำที่ครับลูก
มาลุ้นกันว่าโบนัสหลังตู้หมายเลขสอง
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
สารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง หมื่นเท่าไหร่

โบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งคือ

เพราะฉะนั้นโบนัสหลังตู้หมายเลขสามก็คือ หนึ่งหมื่น
บาทอยู่นี่เองนะครับ

และวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับครอบครัวของแม่จินจากจังหวัดชุมพรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
หมื่นห้าพันบาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
แม่ พอได้ไหม

คิดว่าทำอะไรก่อนเลยอันดับแรก

สู้กันต่อนะ อย่าหมดแรงนะก๊อตด้วยนะไหนเราสู้กันมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ

ถึงได้บอกไงครับว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับกำลังใจ
คุณผู้ชมครับพลังแห่งรักนั้นยิ่งใหญ่และมีอนุภาพมากนะครับ
วันนี้ครอบครัวของแม่จินได้พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังแห่งรักแล้วว่า
ถ้าทุกคนในครอบครัวจับมือมอบความรักซึ่งกันและกัน
พลังแห่งรักนี้ก็จะทำให้เราก้าวข้ามอุปสรรคและวิกฤตต่างไปได้
ขอฝากครอบครัวของแม่จินไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับ
แม่ ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาให้สุขภาพแข็งแรงให้คุณพระคุ้มครองนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ ถ้าคุณ
วิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำ
ถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชยามิตรชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ เบาหวาน โรคไต ข้อ
ก็คือหมอบอกว่าถ้ามาช้าแล้วเนี่ยก็คืออาจจะไตวายไปเลยก็คือต้องทำการล้างไตด่วน
เขาก็มาทำแทนผมพูดง่ายๆนะ
เราต้องอดทนเพื่อให้พ่อเขาอยู่กับเรานาน
เลื่อยไม้จำนวนห้าท่อน

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร